คุณเจตนาอยู่แล้วว่าคุณไม่อยากจะส่งเสีย
ถ้าคุณมีเจตนารู้อยู่แล้วค่ะ
เบอร์ที่ลูกหนูใช้อยู่ปัจจุบันนี้

ลองหันลองหันกลับมาส่งเสียลูกบ้าง

เอาตอนนี้เดือนละแค่เริ่มเริ่มได้เลย

หนูแค่เอาแค่ตอนนี้เริ่มหรือไม่จะเริ่มวันนี้

แต่ขอให้มีความรับมีบทบาทในความเป็นพ่อหน่อย
ที่น้องเข้าโรงพยาบาลน่าจะสองสามปีที่แล้วมั้งครับ
แล้วเขาติดน่าจะติดต่อทางน้องผมมา
ติดต่อทางน้องผมมาให้น้องผมมาบอกว่าลูกเข้าโรงพยาบาล
แต่ถึงให้บอกตอนนั้นก็ผมก็ไม่มีกำลังที่จะช่วยอยู่ดีครับ
ผมยังทำงานได้แค่วันละสองร้อยอะพี่
ถ้าหลังจากนี้กำลังพอที่จะเลี้ยงได้ครับ
ถ้าเขาเลี้ยงไม่ไหวผมยินดีรับที่จะเลี้ยงต่อเลยครับ
อย่างเดียวเลิกวุ่นวายกับชีวิตของผมทั้งคู่แค่นั้น
เปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับข่าวคราวที่เกิดขึ้น
เชื่อว่าท่านต้องได้ยินข่าวกันอยู่พอสมควรตั้งแต่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เป็นต้นมานะฮะ
เรื่องของรายเดอร์หนุ่มคนหนึ่งนะครับที่เขา มีคลิปโด่งดังทางโลกโซเชียล
ว่ากำลังจะเข้าพิธีวิวาแต่งงานกับแฟนสาวที่คบหากันมาเนี่ยสิบเจ็ดปี
พอเป็นข่าวออกมาเนี่ยปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง เข้าไปคอมเมนต์
ในคลิปในโพสต์ของรายเดอร์หนุ่มคนนี้บอกเอามีความสุขก็ดีแล้วดีใจด้วย
แต่ช่วยรับผิดชอบดูแล ลูกที่บอกว่าจะส่งเสียเลี้ยงดูเนี่ยเป็นเงินเดือนละ สามพัน บาทให้ด้วย
ไม่ได้ส่งมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วที่เคยทำสัญญากันไว้ทีนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะฮะ
เหมือนที่ท่านได้ยินเมื่อสักครู่นี้ทางฝั่งของรายเดอร์หนุ่ม
หรือว่าทางฝั่งของอดีตภรรยาของเขาเนี่ยต่างก็ได้ออกมาให้ข้อมูลซึ่งกันและกัน
วันนี้เปิดปากกับภาคภูมิ จะขอพูดคุยแล้วก็จะได้ให้ทั้งคู่เนี่ย
เผื่อจะได้ส่งสารไปยังกันและกันแล้วจะเคลียร์กันได้ว่าเออตกลงแล้ว
มันจะยังไงกันดีนะครับในแต่ละมุมแต่ละฝั่งนะครับเดี๋ยวลองฟังกันแล้วกัน
และแน่นอนว่ามันมีแง่มุมทางกฎหมายเข้ามาด้วยนะฮะ
เรื่องของชีวิตคู่เรื่องของข้อตกลงเรื่องของการเลี้ยงดูต่าง
ผมก็เลยเชิญทนายรณรงค์แก้วเพชรมาให้คำแนะนำในเรื่องข้อกฎหมายด้วยนะครับ
วันนี้อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิคือฝั่งของคุณจอยนะฮะ
ภรรยาของรายเดอร์หนุ่มคนนี้คือคุณเบิร์ต
เดี๋ยวคุณเบิร์ตเนี่ย จะคุยกับผมในช่วงต่อไปทางโทรศัพท์นะฮะ
สวัสดีทั้งสองท่านในรายการนะครับสวัสดีคุณจอยครับ

เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คงพอทราบข่าวกันบ้างแล้วนะฮะ
ผมคุยกับคุณจอยก่อนกันแล้วกันนะคุณจอยปัจจุบันคุณจอยอายุ
ค่ะ สี่สิบนะครับคือถ้าย้อนไปอะ
ตอนที่ได้คบหาแล้วก็อยู่กินกับทางเบิร์ตนะฮะคุณเบิร์ต
ตอนนั้นคุณเบิร์ตอายุสิบแปด แล้วคุณจอยอายุ ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมฮะ
ก็คือเป็นเป็นสาวรุ่นพี่ค่ะผมท้าความแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับคุณจอยมาแล้วนะฮะ คุณเบิร์ตเนี่ย เป็น ญาติญาติของเพื่อนของคุณจอย ค่ะ
ก็ไปเที่ยวไปดื่มไปกินร้านอาหารต่างก็เลยเจอกัน
เจอกันก็รักกันก็เลยมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ที่กรุงเทพ
ใช่ไหมคุณจอยเนี่ยจะทำรับเหมาตกแต่งภายใน ค่ะ
คุณเบิร์ตเองก็ มาอยู่ด้วยทำงานไปด้วยอะไรไปด้วย ค่ะ
จนกระทั่งมีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นผู้หญิง ปัจจุบันน้องอายุสิบ สองใช่ไหม ค่ะ สิบสองขวบ ค่ะ
ตอนที่เจอกันตอนนั้นเนี่ยจำได้ไหมฮะสักปีไหนฮะ
ตอนนั้นอายุยี่สิบเจ็ดก็ย้อนไปสักอ่า

หนูน่าจะเจอประมาณห้าสามอะค่ะ
ก็คือปีเดียวแล้วมีลูกเลย เพราะฉะนั้น เจอกันเมื่อปีห้าสาม ค่ะประมาณนี้ค่ะ

หลังจากที่เวลาผ่านมาแล้วก็มาเจอคลิปที่ว่าคุณเบิร์ตเขาจะแต่งงาน
แล้วเราเข้าไปคอมเมนต์บอกยังไงส่งเสียเลี้ยงดูลูกด้วยมันเกิดอะไรขึ้น
ในวันที่ที่เกิดข่าวนะคะ
หนูเห็นข่าวแล้วหนูก็มีความรู้สึกว่า
ก็ในเมื่อชีวิตมีความสุขดี
ดีขึ้นแล้วมีความสุขแล้ว
หันกลับมาส่งเสียลูกบ้าง
เพราะว่าช่วงเวลาก่อนหน้านี้หนูติดต่อเขาไม่ได้ค่ะ
เลิกกันไปค่ะเลิก
เลิกแบบไหนยังไงเอาเอาไล่ชีวิตก่อนก็แล้วกัน เลิกกับ

ตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันปีห้าสามที่ว่าเจอกันแล้วมาอยู่ด้วยกันเนี่ย

เพื่ออยู่ด้วยกันทำมาหากินด้วยกัน

ค่ะจนกระทั่งอยู่กันมาหกปีเกือบเจ็ดปี

หนูเวลาหนูทำงานเขาชอบแย่

ค่ะอันนี้หนูยอมรับว่าหนูด่าเขาแล้วเขาวัน

อยู่ในช่วงระหว่างที่หนูกำลังจะเลิกเขาเนี่ยค่ะ

ใช่ประมาณเนี้ยค่ะ หนีหนูไปอยู่ชะอำ อ่าถ้าลูกเกิดปีอะไรนะน้องเกิด

น้องเกิดปีห้าสี่ลูกหกหกก็หกศูนย์ประมาณช่วงหก อ่า ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ เรามีปากเสียงกัน

ค่ะเขาก็ขับรถไปหนูไม่รู้หรอกเขาไปไหน

ก็แต่หนูไม่รู้ว่าไปไหนอืม
ปกติที่เขาจะหนีหนูไป หนูจะตาม

หมายถึงว่าไอ้ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ย

อ่าเวลามีปัญหากันกระทบกระทั่งกัน
อะไรก็ว่ากันไปเอะอะเสียงดังอะไรต่างนานา

คือช่วงที่เขาบอกว่าเขาเอาเสื้อผ้ามาตัวเดียว
เขาหนีหนูไปหนูยังไม่ได้ตามเขา

เพราะว่าหนูคิดว่ายังไงเขาต้องกลับมา
เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ชะอำอืม
หนูคิดว่าเขาอยู่แถวบ้านบ้านแม่เขาที่แถวบางบอน

ช่วงเวลาผ่านไปสักประมาณสองสามอาทิตย์ได้
วันหนึ่งมีผู้หญิง
เขาส่งรูปรูปมาที่เขาลงกันไว้
ซึ่งมีมีคุณเบิร์ต
แล้วก็มีภรรยาปัจจุบัน
แล้วก็เพื่อนเพื่อนเขานั่งอยู่ด้วยแต่เขานั่งคนละมุม

ค่ะอ่าแต่มันเป็นเป็นบ้านเช่าอะค่ะอ่า

อันนี้หนูรู้สึกเองว่ามันไม่ใช่

หนูก็พยายามให้สามีหนูกลับมา

เขาบางทีเขาก็โทรมาบางทีหนูก็เสนอเขาไป
หนูยอมรับในสิ่งที่หนูทำผิด

หนูบอกให้เขากลับมามาเป็นครอบครัว

หนูจะให้เขาวันละร้อยแล้วเขาเลี้ยงลูกเอง

เมื่อปีหกศูนย์ใช่ประมาณนั้นใช่ค่ะ
เบิร์ตเนี่ยกลับไปบ้านกลับไปบ้านแม่แถวชะอำ ใช่ค่ะ
แล้วมีคนส่งภาพของเบิร์ตมาให้เราดู
หลังจากที่หายไปสองสามอาทิตย์หาไม่เจอ
เป็นภาพที่นั่งรวมกลุ่มกับคนหลายคน

ถ้าเกิดว่าคุณจะงอนคุณจะโกรธแล้วคุณหายไป

ก็ง้อพยายามหนูง้อทุกอย่าง

เขามีเสื้อผ้ามากระเป๋าหนึ่งแล้วก็กีต้าตัวหนึ่ง

แล้วหนูก็ทำตามสัญญาด้วยการที่หนูให้เขาอยู่ที่บ้าน
หนูไปทำงานเองแล้วก็ให้ตังค์เขาวันละร้อย

หนูต้องมานั่งเลี้ยงสามีหนูด้วย

ช่วงที่มีงานที่กรุงเทพทำ

หนูไม่ดีหนูจะปรับปรุงตัวหนูเอง

โทร video video call คุยกัน

ก็ video call คุยกันเหมือนเดิม
ก็บอกกับเขาว่าลูกไม่สบายนะ

คุณจอยก็ทำตามข้อตกลงไม่ได้นั่นแหละ

ที่จะบอกว่าเขาไม่ต้องทำงานก็ได้ใช่ใช่ค่ะใช่.

แล้วเขาจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปเลยเหรอ?

ที่รับงานที่ตกแต่งภายในกาญจนบุรีพอดี

แต่หลังจากเที่ยงไปบ่ายโมงไปอะไรก็แล้วแต่

เขาเขาไปยังไงเขาขับรถหายไปหรือว่า

ตามไปที่บ้านบ้านเขาที่ชะอำไม่เจอไม่เจอ

แต่ด้วยความที่เราอยากรู้ว่า

ครับ เอ่อระหว่างกลับมากรุงเทพเนี่ย

มีน้าชายเขามาส่งหนูเพราะว่าลูกไม่สบาย
เขาอาสาที่จะขับรถมาให้

เป็นบ้านเป็นบ้านบ้านของน้องสาว

เขายินดีที่จะให้หนูไปดูในบ้าน

พออีกวันหนึ่งแม่เขาก็โทรมา

เบิร์ตมันหนูไม่หนูไม่แน่ใจว่าสระสระบุรีหรือสิงห์บุรี

คือใช่ไปรอบสองหนูตัดใจเลยเพราะว่าหนูคิดว่า

แล้วมาจังหวะมาเจอลูกไม่สบาย

เลียแผลใจถึงมาเลเลยเหรอ

เราอยากไปแบบตรงอื่นมากกว่า

เรามีคนเรามีเพื่อนเรามีอะไร
ที่เราทำให้หนูลืมตรงนี้ได้

ตอนนั้นน้องก็หกเจ็ดขวบได้

หนูไปอยู่มาเลยประมาณปีนึงแล้วหนูก็กลับมา

ก็คือจบตรงนั้นก็คือไม่ได้อะไรต่อ
แล้วก็มีทักมาขอโทษในอินสตาแกรม

มันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมาขอโทษหนู

ไม่เขาไม่มีตรงนั้นค่ะ

ในเมื่อวันที่วันที่จะไปไม่เห็นจะสนใจมันเลย
หนูพูดคำนี้ออกไปหนูในแชทหนูนะคะ
ในเมื่อในเมื่อตอนที่จะไปไม่เห็นจะสนใจเลย

แล้วอยู่ดีก็ลูกเป็นไงมั่ง
ไม่ไปถามไม่ไม่หามึงไปถามใครล่ะ

คุณจอยก็ไปอยู่มาเลปีปีหนึ่งได้ใช่ไหมฮะ

จังหวะนั้นครับท่านผู้ชมครับ เบิร์ตเองที่ไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ทางนี้เขาก็ไม่รู้หรอกแต่เบิร์ตเนี่ยได้กลับมารับงาน
ที่ที่ที่ทำที่เขาเคยทำกับพี่ชาย ที่ทางพี่ชายของคุณจอยเนี่ย
ครอบครัวฝั่งนี้เขาทำอยู่พวกตกแต่งภายในอะไรพวกนี้
เหมือนกับมารับทรัพย์อะไรเป็นช่วงช่วงอะใช่ค่ะ

แล้วมันก็นำมาซึ่งเรื่องของการทำข้อตกลงกัน ค่ะ
ในการที่คุณเบิร์ตจะต้องส่งเสียเลี้ยงดูลูกสาว ค่ะ
เดือนละสามพันบาท นะฮะเจอกันตอนปีหกหนึ่ง ค่ะ
ตรงนี้นี่แหละมันทำให้เกิดกรณีเกิดขึ้นหลังจากเวลาผ่านมาแล้ว
คุณจอยมาเจอคลิปที่เขากำลังจะแต่งงาน ครับ
แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ถามว่าเอ้าไหนบอกจะส่งเสียลูกไง
เดี๋ยวพักครู่เดียวนะเดี๋ยวผมมาถามตรงนี้ต่อนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครู่เดียวครับกลับมาเดี๋ยวจะคุยกับคุณจอยตรงนี้ต่อและ
เดี๋ยวผมจะคุยกับคุณเบิร์ตด้วยอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับคือตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่
เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะซึ่งคงจะต้องหาทางพูดคุยกันว่า
ตกลงแล้ว ควรจะมีข้อสรุปยังไงให้เกิดผลดีกับทุกฝ่ายนะครับ
ไล่กันมาเนี่ยมาถึงตอนที่คุณจอยบอกว่า
ได้กลับมาเมืองไทย หลังจากที่ไปอยู่มาเลเซียสักพักหนึ่ง
กลับมารอบนี้มาเจอคุณเบิร์ตที่คุณเบิร์ตก็มารับงานอยู่กับ
บรรดาพี่พี่ที่ยังทำอยู่นั่นแหละนะฮะเจอกันเจอหน้ากันครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
หนูไม่ได้เจอเขา หนูไม่ได้เจอโดยตรงค่ะ ไม่ได้เจอโดยตรง
ไม่ได้เจอเลยค่ะอืมแต่แต่รู้ข่าวว่าเขาเขามาอยู่แถวแถว
อ่างานเขามาทำงานใช่ค่ะใช่เขามาทำงานเขามาทำงานที่
พอรู้ข่าวตอนนั้นไม่อยากเจอไม่ ไม่อยากเจอค่ะหนูไม่ได้เจอเขาเลย
อืม ก็ คือวันที่ทำสัญญากันนี่คือพี่ชายบอกว่าเดี๋ยวจะให้เขาให้เดือนละสามพัน
คือหมายหมายถึงว่าไม่ได้เจอคือ พี่ชายมาบอกว่าเขามารับงานอยู่อย่าง
ใช่หนูหนูเป็นคนเอ่อเฟสเขาเด้งขึ้นมาอืม
หนูก็เลยเข้าไปส่องเฟสเขาอืมแล้วมันมีเบอร์โทรศัพท์ในการรับงาน
จะรับงานอืมหนูก็เลยโทรไปหาเขาหนูถามว่าอ้าวมารับงานเหรอนู่นนี่นั่น
หนูก็ว่าเขานะไม่ส่งเสียลูกเลยเดี๋ยวมึงเจอกู
หนูจะไปหาเขาที่นู่นหนูจะไปหาเขาที่ไซส์งาน อ่าไม่ส่งเสีย
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้คือยังไม่ได้มีสัญญาหรอก ยังค่ะยัง
แต่หมายถึงว่าทำไมไม่ส่งเสียลูกเลยไม่ดูแลลูกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวหนูจะไปหาเขาที่สายงานครับ
ซึ่งเขาคงกลัวค่ะ เขาก็เลยไปบอกพี่ชายหนู อืม
ชายหนูเขาก็เลยโทรมาหาหนูเออเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวกูจัดการเอง
ทำสัญญาเดี๋ยวให้มันให้เดือนละสามพันมึงโอเคไหม อะโอเค
ก็เลยเป็นสัญญาขึ้นมาหนึ่งฉบับ โดยที่ไม่ได้เจอหน้ากัน ใช่ค่ะ
ต่างฝ่ายต่างต่างฝ่ายต่างเอาเอาใบสัญญาเนี่ยมาเซ็นใช่ค่ะ
นะฮะซึ่งซึ่งใบสัญญาอยู่ตรงนี้ผมให้ทนายรณรงค์ได้ดูแล้วล่ะ
นะฮะ เดี๋ยวจะให้ทนายรณรงค์ช่วยดูให้ด้วย ก็คือเป็นการ ใบนี้แหละ ครับ
ปริ้นต์ใบออกมาจากเอกสารครับบันทึกเรื่องค่าเลี้ยงดูลูกอะไรพวกนี้
มีเรื่องเดียวเลยค่าเลี้ยงดูบุตรค่ะอ่าอันนี้เขาบอกว่าอะไรนะ
แต่ในนี้จะมีการพูดถึงค่าคลอดบุตรด้วยอ่า
มีการพูดถึงค่าเลี้ยงดูและค่าคลอดบุตรมีการทำบันทึกตกลงไว้ทั้งสองฝั่ง
แต่ตรงค่าคลอดเนี่ยเขาไม่ได้ระบุอะไรไว้ใช่ไหมระบุแต่เรื่องของที่
คุณเบิร์ตจะรับผิดชอบอุปการะค่าเลี้ยงดูบุตรเดือนละ สามพัน บาท
ทุกวันที่หนึ่งของเดือนค่ะอ่าซึ่งทำสัญญาเมื่อยี่สิบหก
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะแล้วยังไงต่อ
ก็ประมาณสองเดือน ให้สองเดือนค่ะ เขาก็ให้สองเดือน
ให้มาสองเดือน ค่ะ ให้สองเดือนแล้วเดี๋ยวจะพูดไว้ก่อนนะคะว่า
ระหว่างที่หนูให้สองเดือนเนี่ยเขาเมื่อวานเขาให้คำสัมภาษณ์ว่าหนูไม่ให้เจอลูก
ใช่ค่ะไม่ให้คุยกับลูกใช่ค่ะก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ทำสัญญา
แต่พอทำสัญญาปุ๊บ ถามเขานะคะ ว่าหนูให้ลูกคุยไหม
หนูให้ลูกลงลงไปหาเขาที่ไซส์งานด้วยค่ะแล้วเขาได้คุย
ได้คุยกับลูกได้เจอลูก เพราะเขาให้เงินหนู
แต่หลังจากนั้นทำไมถึงไม่ได้คุย เพราะคุณหายการติดต่อจากฉันไป
โทรไปคุณปิดเครื่อง ไม่ไม่สามารถติดต่อได้แล้ว
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป คือแสดงว่าถ้าเริ่มจากอ่า
ที่ทำสัญญายี่สิบหกกรกฎาสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
ให้สองเดือนคือเขาก็ให้หนึ่งสิงหากับหนึ่งกัญญา
แล้วคุณจอยบอกว่าคุณเบิร์ตหายไปเลย หายไปเลยค่ะ
จนมาเห็นข่าวอีกทีก็คือที่เป็นข่าวนี้หรือเปล่าสิบสี่กุมภา สองห้าหกหก อะ เดี๋ยวพักคุณจอยไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองคุยกับคุณเบิร์ตคือคือต้องฟังอีกมุมหนึ่งด้วยว่าอีก อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
จะลองโทรดูด้วยนะฮะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ยังยังคุยกับผมอยู่นะฮะ คุณคุณจอยบอกว่าเขาหายไปเลยจนมาเห็นข่าวอีกทีหนึ่งใช่ไหม
นี่คุณเบิร์ตนะฮะสวัสดีครับคุณเบิร์ตครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใช้อีกเบอร์หนึ่งโทรเข้าหาคุณเบิร์ดรับโทรศัพท์หน่อยนะจะได้คุยแล้วแล้วอ่าสายโทรศัพท์มันจะได้ได้ยินชัดชัดได้ไหมฮะครับผมอ่าเป็นเป็นเบอร์อะไรน่ะศูนย์ศูนย์สองน่ะใช้เบอร์ศูนย์สองน่ะเดี๋ยวคุณเบิร์ดรับเลยน่ะผมวางสายตรงนี้ก่อนน่ะครับอ่าครับครับอ่าเน
เป็นแค่เรื่องของผัวเมียตามกฎหมายแค่นั้นเอง รับรองบุตรก็ไม่ได้จดไม่ได้มีปัญหาตรงนั้น เพราะยังไงเป็น เป็นลูกของแม่ของพ่อเขาอยู่แล้ว อืม ไม่ได้มีปัญหา เป็นลูกแน่ๆอยู่แล้ว พ่อก็ยอมรับว่าเป็นลูกแท้ๆอยู่แล้ว
พอพอที่คุณจอยเข้าไปคอมเมนต์ใช่ไหมแล้วมันก็เป็นข่าวขึ้นมาว่า
ทางอดีตภรรยามาถามว่าไปคบซ้อนหรือเปล่า
ทำไมไม่ส่งเสียเลี้ยงดูบุตร
คุณเบิร์ตเนี่ยพร้อมกับ ภรรยาที่กำลังเนี่ยแต่งงานกันเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ใช่ไหมฮะ
คุณเบิร์ตบอกว่า ตัวเขาเองตอนนั้นเขาก็ไม่พร้อม
ในการที่จะส่งเสียเลี้ยงดูบุตร
แต่ตอนนี้เขาก็พร้อมแล้วเขาก็เริ่มมีความพร้อมแล้ว
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจอยเองไม่พร้อม
ก็เดี๋ยวให้ลูกเขามาก็ได้เดี๋ยวเขาเอาลูกมาดูแลเองก็ได้

แต่ความจริงเนี่ยผมอยากคุยแบบละเอียดละเอียดจะได้ฟังเข้าใจกัน
เราต่อสายได้ไหมฮะ

ครับผมสวัสดีครับ อ่า

คุณเบิร์ตทีนี้ในมุมของคุณเบิร์ตอะเอา
เรื่องเอาเรื่องที่เขาเป็นประเด็นหลักที่ทางฝั่งคุณจอยเขาถามก่อนว่า
ทำไมไม่ส่งเสียค่าเลี้ยงดูบุตรส่งไว้แค่สองเดือนมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณเบิร์ตครับ
เอ่อก่อนหน้าเนี้ยผมออกจากเขามาครับ

ที่ออกมาเนี่ยผมไม่มีเงินเลยนะครับ
เพิ่งจะมาทำงานที่ชามได้วันละสองร้อยเงินเดือนส่งไม่พอไม่พอครับพี่
อันนี้หมายถึงรอบที่คุณจอยบอกว่าคุณเบิร์ตเนี่ยไป ที่เลิก
ก่อนที่ว่าเขาจะไปมาเลใช่ไหมแล้วคุณเบิร์ตหายไปตอนที่ไปกาญจนบุรีใช่ไหมครับ

เออมันมันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นทำไมถึงหายไปอีกรอบนึงมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ทะเลาะกับเขาไม่ใช่แค่สองรอบนะครับพี่
หลายรอบมากครับแล้วมันมีเรื่องมากกว่านั้นครับพี่
มันเลยทำให้เราไปด้วยกันไม่รอดครับ ผมเลยต้องออกมาจากเขาครับ
พอออกมาแล้วเป็นยังไงฮะที่คุณเบิร์ตบอกว่ามันไม่ไม่มีอะไรออกมาเลยมันก็เลยไม่พร้อมในการ
ใช่ครับ แล้วผมออกมาก็คือเสื้อผ้ามอไซค์หนึ่งคันกลับมาอยู่ที่ชำครับ

แล้วก็มาทำงานที่ชะอำได้อยู่วันละสองร้อยแล้วก็มีงานของพี่เขาอะครับโทรมาให้ผมเข้าไปทำงานที่
กรุงเทพที่เขารับงานไว้อะครับแล้วผมก็ไปเซ็นสัญญากับเขาตรงนั้นแหละครับ
ก็คือเมื่อปีหกหนึ่งที่ว่ามีหนังสือสัญญาฉบับนี้ขึ้นมา
ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นผมกลับมาอยู่นี่ผมก็ยังไม่มีเงินเหมือนกันครับกลับขึ้นไปก็ยังไม่มีเงินเหมือนกัน
แล้วเขาเอาหนังสือสัญญามาให้ผมทำผมก็ทำเพื่ออยากให้มันจบเพราะว่า
เพราะว่าตอนนั้นก็ยังช่วยอะไรไม่ได้ล่ะครับแค่อยากให้มันให้เซ็นให้มันจบอะครับ
คือจบหมายถึงว่าให้จบในความหมายของคุณเบิร์ตณขณะนั้นคือให้จบคืออะไรคือ
ให้จบเรื่องเรื่องไปก่อนนะครับเรื่องเงินที่จะมาหาให้คือ ทีหลังนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่มีแหละครับพี่
เหมือนเซ็นแบบเซ็นให้จบ ให้จบไม่อยากไม่อยากยุ่งกับเขาอะครับ
เพราะตอนนั้นคุณจอยเขาถามมาว่าทำไมไม่ส่งเสียเลี้ยงดูบุตรเลย อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วพี่ชายของคุณจอยบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจัดการให้ก็เซ็นหนังสืออะไรกันไว้ก็แล้วกันว่า
คุณเบิร์ตจะส่งเสียดูแลลูกเท่าไหร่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

หลังหลังจากส่งได้สองเดือนแล้วทีนี้คุณเบิร์ตไปไหนยังไงต่อฮะ
ก็ทำงานอยู่ที่ชำเลยครับอืมทำอยู่ที่ชำอยู่ร้านเหล้าได้วันละสองร้อย
แล้วก็ไปเช่าห้องอยู่เงินส่งกลับไปไม่พอหรอกครับ
ผมไม่ใช่ว่าไม่อยากจะรับผิดชอบแต่มันไม่พอจริงๆครับ
แต่ตอนนั้นได้ติดต่อกลับมาหาเขาบ้างไหมว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเดือนนี้ไม่พร้อม
เงินไม่พอลูกเป็นยังไงอะไรยังไงหรือว่าหายไปเลย
ไม่ได้ติดต่อครับแต่มีช่วงหนึ่งเคยเหมือนเอา เหมือนเคยส่งข้อความไปหาเขาอะครับว่า
เขาทำอะไรแล้วก็ลูกเป็นยังไงบ้างประมาณเนี้ยครับที่ผมจำได้มันนานแล้วครับ ครับ
ว่า เออ เรากำลังจะแต่งงานเนี่ย เขา คิดว่า ผม
ครับเขาคิดว่าผมตอนนี้ผมมีเงินเยอะแล้วก็ไปขอแฟนใหม่แต่งงาน
ทั้งทั้งที่ว่า ไอ้แต่งงานอันเนี้ยมันเป็นแคมเปญของบริษัทครับพี่
บริษัทที่ผมทำอยู่เขาจัดขึ้นมาให้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทเดียว
คือใครเห็นคลิป ใครเห็นคลิปเนี่ยก็ต้องคิดว่าอุ้ยจัดงานหรูหราใหญ่โต ให้ทุกอย่าง
ใช่ครับใช่ครับผมไม่อยากออกไปโต้เถียงมากกว่านี้เพราะว่ายังไงผมก็ผิดอยู่แล้วครับ
ที่ไม่ส่งเสียลูก แต่แต่ทีเนี้ยพอเขาเห็นคลิปแล้วเขาคิดว่าเราเนี่ยสุขสบายแล้ว
ใช่ครับผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นครับ แต่นี่คือแคมเปญของบริษัทที่เขาคัดเลือก
ใช่ครับ อ่าพนักงานในบริษัทที่จะแต่งงานแล้วเขาก็จัดงานแต่งงานในวันวาเลนไทน์ให้
ใช่ครับไม่ไม่ได้แต่งครับเป็นแค่เหมือนไป ถ่ายพรีเวดดิ้งครับเหมือนขอเซอร์ไพรส์แบบแบบนี้แหละครับพี่
แต่แต่เดี๋ยวจะแต่งใช่ไหมฮะ อืมยังไม่มีเงินแต่งเลยครับพี่ อ้าว
หมายถึงว่าเขาเซอร์ไพรส์พรีเวดดิ้งจัดเป็นรูปแบบให้ ใช่ครับ จัดเป็นรูปแบบของงานแต่งให้ครับพี่
แต่เดี๋ยวจะแต่งเนี่ยก็ไปแต่งกันเองนะอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ครับ
ซึ่งคุณเบิร์ตบอกก็ต้องไปหาเงินแต่ง ใช่ครับ แล้วจดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่าครับวันนั้น
ไม่ได้จดครับ ก็เหมือนเป็นพิธีเกิดขึ้น อ่า เป็นเป็นเป็นคลิปเกิดขึ้น ใช่ครับเป็นเหมือน เป็นพิธี
เป็นทางสัญลักษณ์เกิดขึ้น ใช่ครับ อ่า ทีเนี้ยมันจะมีเรื่องคบซ้อนด้วยคุณเบิร์ต
ตกลงครบซ้อนหรือเปล่า ไม่ครบ ไม่ผมไม่ได้ครบซ้อนนะครับ
ผมรู้จักกับแฟนใหม่ของผมเนี่ยมาตั้งแต่มหนึ่ง
แล้วก็คบกันมาเสร็จแล้วก็เลิกเลิกเสร็จแล้วก็ไปคบกับแฟนคนที่มีลูกเนี่ยครับ
แล้วก็เลิกกับเขาแล้วก็กลับมาคบกับแฟนคนล่าสุดเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นข่าวที่บอกว่าโอ้โหเราคบคนนี้มาสิบเจ็ดปีแล้วถึงเนี่ยมีภาพของการถ่ายพรีเวดดิ้งกันเนี่ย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
ผมอาจจะเอาที่ผมพูดไปในในคลิปที่ผมขอเขาอาจจะเอามารวมทั้งหมดตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ครับ
คือไอ้ระหว่างกลางทางระหว่างกลางทางที่มาเจอคุณจอยเนี่ยตอนนั้นเราเลิกไปแล้ว เลิกแล้วครับ
แล้วช่วงที่หนีคุณจอยเข้าไปเนี่ยคุณเบิร์ตยืนยันไหมว่าไม่ใช่ว่ากำลังคบกันอีกครั้งหนึ่งกับแฟนเก่า
เลยทำให้หนีเข้าไป ยืนยันครับผมผมไม่ได้มีใครครับตอนนั้นไม่มีใครเลยครับ
อย่างไอ้ที่ว่าหนีไปรอบแรกอะแล้วไปมีภาพที่ว่าคุณจอยเขาบอกเนี่ยมีคนส่งภาพมาเห็นนั่งอยู่ที่ชะอำแล้วมีแฟนเก่านั่งอยู่ด้วยเนี่ย
ตอนนั้นคบกลับมาคบอีกหรือเปล่า ตอนนั้นยังไม่ได้คบนะพี่ก็รู้พอเลิกกับเขาอะผมถึงกลับมาคบครับ
เพราะฉะนั้นรอบแรกก็คือแค่ไปเจอกันหรือยังไง ก็มีหลายมีน่าจะมีประมาณสี่ห้าคนอยู่ในนั้นนะครับเจอกันปกติเฉยๆครับ อืม
อ่า อ่าคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตอย่าเพิ่งไปไหนนะถือถือหูโทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับ
ครับ เดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาเนี่ยผมขอคุยเรื่องเงินหน่อยเรื่องเคลียร์เรื่องเงินหน่อยว่าเอาละ
คุณเบิร์ตบอกผมก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาผมไม่มีกำลังในการส่งเสียเลี้ยงดูลูกแต่จากนี้ไปเนี่ยจะเอายังไงกันนะฮะ
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับท่านผู้ชมครับพักกันครู่เดียวนะฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิ ฮะคุณเบิร์ตยังอยู่ในสายนะครับคุณเบิร์ตยังอยู่นะครับคุณเบิร์ต
ครับอยู่ครับ อ่าคุณเบิร์ตครับจากนี้ไปเนี่ยเราจะเอายังไงต่อฮะ
เราจะส่งให้กับลูกทุกต้นเดือนวันที่หนึ่ง สามพันบาทหรือว่ายังไงดีครับ
ครับเดี๋ยวมีกำลังมากก็ส่งให้มากมีน้อยก็ส่งให้น้อย
ถ้ามีมากก็ส่งให้มากมีน้อยก็ส่งให้น้อย ครับ
ถ้าไม่มี ก็หาครับ อืมเอ๊ะ
บิ๊กไบท์แล้วตกลง มีรายได้หรือไม่มีรายได้หรืออะไรยังไงฮะคุณเบิร์ต
พี่รายได้ผมเพิ่งจะมามาปีสองปีนี้เองครับ
ก่อนหน้านี้ผมยังทำงานวันละร้อยสองร้อยอยู่เลยครับพี่ เอาแล้ว
คือยังไงฮะอันนี้ของตัวเองหรือเปล่าหรือว่ายังไง

ของแฟนที่กำลังจะแต่งงานกันเนี่ยนะ
ใช่ครับ อืม
แล้วเห็นให้สัมภาษณ์ทั้งคุณเบิร์ตแล้วก็แฟนคนปัจจุบันนะบอก
ถ้าคุณจอยดูแลลูกไม่ได้หรือจะไม่ดูหรืออะไรยังไงเนี่ย
เอาลูกมาให้ฝั่งคุณเบิร์ตเลี้ยงก็ได้นะตรงนี้คือยังไงฮะ
ใช่ครับถ้าเขาเลี้ยงไม่ไหวดูแลไม่ได้เอามาให้ผมเลี้ยงก็ได้นะครับ

ทางญาติเขาทางญาติผมรับรู้ทุกเรื่องอยู่แล้วครับอืม
นผมคนนี้เขาก็รู้อยู่แล้วครับรู้ตั้งแต่แรกแล้วครับ
เราเคยมีภรรยาเคยมีลูก

พันเนี่ยแล้วถ้าเอาลูกมาเลี้ยงเองดูแลได้เหรอฮะ
พ่อแม่ญาติพี่น้องของผมอยู่ทางนี้ก็

เดี๋ยวคุณเบิร์ตรอแป๊บนะคุณเบิร์ตรอแป๊บนึงนะครับ
คุณจอยตอนนี้ลูกคือคุณจอยดูแลทั้งหมดเลยใช่ไหม ค่ะ

ทีแรกหนูจุดเจตนาของหนูเลยนะคะ อืม

จะมีเดือนนี้ หรือมีเดือนหน้าบอกหนูได้ พร้อมเมื่อไหร่
แต่ตอนนี้หนูหนูไม่หนูไม่ต้องการตรงนี้แล้วค่ะหนูให้ย้อนมาเลยค่ะ

หมายถึงว่าเดิมเนี่ยเราต้องการให้เขามาทำตามสัญญาส่งทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน

เดือนไหนมีไม่มีก็บอกมาไม่ว่ากัน

แล้วทำไมตอนนี้เปลี่ยนใจคือหมายถึงจะย้อนย้อนคือย้อนยังไง หนู
หนูไม่โอเคกับคำพูดของภรรยาเขา
หนูไปรังความเขา
เรื่องอะไรก่อนคะหนูไปรังคาญอะไรเขา
คือภรรยาคุณเบิร์ตให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวาน

หนูเป็นคนแบบนี้หนูเป็นคนแบบไหนเหรอคะ

หนูไปรังความอะไรเขานี่คือหนูอยากถาม

หนูโทรไป ขอความเห็นใจจากพ่อเขา

แต่เขาไม่ได้กลับอย่างนี้ใช่ไหม
อย่าพูดว่าหนูรังความถ้ารังความหนูจะโทรหนูจะโทรหนูจะไปรังความ
ไม่ใช่ค่ะ ไอ้คำว่า

แล้วก็รังความบอกหนูไปรังความพ่อเขา

หนูโทรไปขอความเห็นใจจากพ่อเขา อ่า
เดี๋ยวทีนี้เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้เรื่องหลักเนี่ย
เพราะว่าเป็นเรื่องของน้องที่ต้องดูแลกันด้วยนะครับ
คุณจอยบอกต้องการเรียกร้องตั้งแต่ที่ไม่ส่ง

คุณเบิร์ตครับคุณเบิร์ตส่งไปสองเดือนใช่ไหม

ถ้าพี่ลองคำนวณเนี่ยเริ่มจากสิงหา

กัญญาหกหนึ่งที่ส่งแล้วไม่ส่งเลยเนี่ย
จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยถ้านับเดือนเนี่ย
รวมแล้วทั้งหมดแล้วคูณ สามพัน เข้าไปห้าสิบกว่าเดือนเนี่ย

คุณเบิร์ตถ้าเขาจะเรียกย้อนหลังอย่างนี้คุณเบิร์ตว่ายังไงฮะเนี่ย
พี่ผมไม่มีให้ขนาดนั้นหรอกครับ

คือผมผมขอให้ความรู้แล้วกันไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ

เวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยพ่อกับแม่ไปกันต่อไม่ได้แน่นอนแล้ว

ทีนี้มีลูกเกิดขึ้นมามีเด็กเกิดขึ้นมาจดทะเบียนสมรสหรือไม่ก็ตาม
เป็นภาระที่พ่อและแม่ต้องอุปการะทั้งนั้น
อุปการะที่ว่าคืออุปการะตามฐานานุรูปของตัวเอง
ถ้ามีสองร้อยแบ่งมาวันละห้าสิบบาทยี่สิบบาทได้ไหมยี่สิบบาทต่อวัน
อย่างคุณเบิร์ตเขาบอกเนี่ยเขาบอกก็ถ้าผมมีมากผมก็ให้มาก

บาทต่อวันได้ไหมถ้ามีน้อยเพราะเด็กต้องซื้อขนม
ต้องใช้จ่ายซื้อสิ่งที่เขาอยากได้เพราะเขาก็มีพ่อและมีแม่
ส่วนทางฝั่งทางฝั่งคนที่ดูแลลูกเนี่ยถ้าพ่อเขาจะติดต่อ
ต้องได้รับการติดต่อต้องคุยต้องได้คุยได้พาไปเล่น
กอดได้หอมลูกจะไปกีดกันไม่ให้เขาเจอกันไม่ได้
แต่ณขณะนี้เนี่ยถ้าเกิดเอาเรื่องการส่งเสียเลี้ยงดูนะ ครับ
ตกลงกันไว้เดือนละสามพันบาทครับแต่คุณเบิร์ตบอกอ่าจากนี้ไปเนี่ย
ผมจะให้มีมากผมก็ให้มากมีน้อยผมก็ให้น้อย
แต่คุณจอยบอกว่าไม่ละตอนนี้อยากขอย้อนหลังไปเลย
ไปถึงเดือนที่ไม่ส่งก็คือเนี่ยส่งไปสองเดือนตั้งแต่ปีหก

แม่หลายคนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยนะครับ

มีสิทธิ์ที่จะเรียกจากฝ่ายพ่อได้แต่ต้องไม่เกินห้าปี
เรียกที่ว่าคืออะไรก็ตามที่จ่ายให้ลูกไปครึ่งหนึ่งคุณต้องจ่ายด้วย
ไม่ใช่สามพันนะคุณภาคภูมิไม่ใช่สามพันนะ
หมายถึงค่าเทอม ค่ากินค่าอยู่ค่าเรียนหนังสือ ทุกอย่าง ทุกอย่าง
แต่ย้อนหลังได้ห้าปี ย้อนหลังได้แค่ห้าปี
ปีนี้หกปีนี้หกหกก็หกหนึ่งก็ได้ถึงหกหนึ่ง ก็ได้ถึงหกหนึ่ง
แต่คุณเบิร์ตเขาบอกผมไม่มีให้หรอก
มีหรือไม่มีมันเป็นกระบวนการที่คนเป็นพ่อต้องรับผิดชอบ
คนเป็นแม่ต้องรับผิดชอบอย่างที่ผมบอกไงครับ ครับ
มีสองร้อยให้ยี่สิบบาท มีร้อยหนึ่งแบ่งมาให้สักห้าบาท
คือในมุมของคุณเบิร์ตเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ให้เลย
แต่ไม่มีคือถ้าจะเรียกเป็นก้อนแบบย้อนหลังแสนกว่าบาทอะไรอย่างนี้

ก่อนที่จะไปคุยกับทางฝ่ายอดีตภรรยาณปัจจุบันได้ให้ลูกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่

ให้ครั้งสุดท้ายนี่คือนู่นเลยใช่ไหมปีหกหนึ่งเลยใช่ไหมที่ให้สองเดือน
หรือว่ามี เห็นบอกซื้อ จักรยานไฟฟ้าอะไร ให้ใช่ไหม อืมไม่มี ไม่ใช่ ครับมี ล่าสุด
ใช่ครับใช่ครับมาขอเงินซื้อจักรยานไฟฟ้าครับ
เอาเวลาผมจะหมดแล้วล่ะเอาอย่างนี้เท่าที่ฟังนะขณะนี้
คุณจอยยืนยันว่าจะเรียกอย่างนั้น ถ้าคุณเบิร์ตไม่มีให้ทำยังไง

ฟ้อง คุณเบิร์ตครับคุณจอยบอก ขอเรียกย้อนหลังเลย ถ้าไม่มีให้เขาจะฟ้องคุณเบิร์ตเอายังไงดีฮะ ครับ
เขาฟ้องแล้วผมจะทำอะไรได้ครับพี่
อยากจะอยากจะมีโอกาสมาเจอกันแล้วคุยกันบ้างไหมครับเนี่ยทั้งสองท่าน

ก็ไม่อยากเจอเหมือนกันค่ะ อ้าว
ไม่อยากเจอไม่ได้นะเพราะว่ามีลูกเกิดอยู่ต้องแวะมาเยี่ยมเด็กบ้างต้องมาเล่นกับเด็กบ้างเพราะเป็นลูกของเรา
ส่วนตัวที่แม่เขาจะไปฟ้องเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตแต่ณวันนี้
เบิร์ตบอกอยากเจอลูกแต่ไม่อยากเจออดีตภรรยา
ก็ให้ยายหรือให้ให้พี่ชายพามาเจอก็ได้ มันต้องได้เจอจะห่างกันไปเลยไม่ได้เพราะเด็กก็ต้องการความอบอุ่นเหมือนกัน
คือคือ เอาเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยยังไงคงต้องหาทางที่จะมีคนกลางในการ เจรจาแล้วก็ไกล่เกลี่ยกันใช่
บอกเลยคนกลางทุกคนอยากเป็นคนกลางให้ถ้าเกิดบอกทำเพื่อเด็กใครก็อยากทำ
ยังไงเดี๋ยวลองคุยกันต่อนะฮะเวลาในรายการในหมดเดี๋ยวเดี๋ยวหลังรายการจะลองหาทางแล้วก็เผื่อเผื่อประสานกันได้นะครับ
ยังไงคิดถึงลูกเป็นหลักนะฮะวันนี้ขอบคุณจริงนะฮะที่มาคุยกันแล้วก็ถือว่าได้ได้บอกข้อเท็จจริงต่างๆพอสมควรแล้วเนาะ ค่ะ
คุณเบิร์ตวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณคุณเบิร์ตขอบคุณคุณจอยนะครับขอบคุณทนายรณรงค์ด้วยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับหมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง